น้องเด็กหนุ่มวัยสิบแปดปีอยู่มหกก็ต้องมาเสียชีวิต
เพราะถูกรุมทำร้ายที่มุกดาหารนะครับ

คุณพ่อบอกว่าผู้ต้องหาที่ทำร้ายลูกชายสี่คนเนี่ย
ถูกจับได้แล้วอยากให้ทำแผนเหลือเกิน
วันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะครับ
คนนี้นะฮะ คือคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
ตามไปที่หอพักของหญิงสาวที่หนึ่งในสี่เนี่ยชอบพออยู่
แต่หญิงสาวคนนี้บอกเธอไม่ได้เล่นด้วยนะ
มาถึงเนี่ยเห็นว่ามีเพื่อนผู้ชายอยู่ในห้องนะครับ
ซึ่งน้องที่เสียชีวิตไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลย
ถูกทำร้ายถูกแทงและถูกลากมาลานหน้าหอในภาพในกล้องวงจรปิดตรงเนี้ย
แล้วก็รุมเตะรุมกระทืบต่อจนเขาเสียชีวิต
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับก็คือน้องเกริกฤทธิ์หรือว่าน้องเออายุสิบแปดปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้าพฤศจิกายนนะครับ
ผู้ต้องหามีสี่คนฮะสพเมืองมุกดาหารคุมตัวมานะครับ
หอพักในซอยตาดแคนสิบเก้าถนนตาดแคน ตำบลและอำเภอเมืองมุกดาหาร
ตะบนมุกดาหารนะฮะอำเภอเมือง
ในสี่คือนายราเชนสุวรรณมงคลอายุสิบเก้าปี
นายราเชนนี่คือคนใช้มีดแทงผู้ตายนะครับ
อีกสามคนเนี่ยร่วมกันทำร้ายเขาบุกมาด้วยกันนะครับ
นายธนดลศรีสันงามอายุสิบเก้านายวรมันยาหยีอายุสิบเก้าและเยาวชนชายอายุสิบแปด
พักที่เกิดเหตุ คือมาเนี่ยเป็นห้องของหญิงสาวที่ทางฝั่งเนี้ยไปชอบพอไปแอบชอบพอเขาอยู่
แต่เขาไม่ได้สนใจด้วยมาถึงเห็นมีเพื่อนผู้ชายอยู่ในห้อง
ก็ไปหึงไปห่วง ไปทำร้ายคนนึงแล้วไปแทงน้องเอน้องเกริกฤทธิ์นะครับ
ก่อนจะลากน้องเกริกฤทธิ์มาแล้วก็รุมทำร้ายต่อ
เพราะคิดว่าน้องเกริกฤทธิ์เนี่ยมาจีบหญิงสาวเจ้าของห้องคนนั้น
เสร็จแล้วก็หลบหนีไปนะฮะแต่นายนาเชนนี่คือคนแทงเลยนะครับ
โอ้โหนี่ฮะแล้วก็จับได้ทั้งสี่คนนะครับ
วันนี้พามาทำแผนเรียบร้อยตำรวจแจ้งสี่ข้อหานักนะครับ
สี่คนนี้คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
ร่วมกันเข้าไปในเคหาสถานของผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธตั้งแต่สองคนขึ้นไปในเวลากลางคืน
แล้วก็เรื่องของอาวุธมีด นี่ฮะถูกจับได้แล้วนะครับ ค่ะ
ส่วนศพของน้องเกริกฤทธิ์ ทางครอบครัวจะทำพิธีชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้
ซึ่งนี่เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องเหมือนกัน เขาแค่ไปห้องเพื่อน
สุดท้ายบุกมาคิดว่าเขามาจีบผู้หญิงที่ตัวเองชอบ